คุณผู้ชมค่ะมาดูความสามารถของนางรำ
นี่สวยจังเลยใครอะ รับผลแต่

พี่ฟ้าพี่ฟ้า ไปร่วมบวงสรวงใหญ่โตเลยคุณผู้ชมค่ะ คนสวย
ที่จังหวัดสาแก้วค่ะโชว์ลีลาลำอ่อนช้อยสวยงามทีเดียว
งานนี้อิงฟ้าเนี่ยไปรำก็คืองานบวงสวงบ้านมหาเห็งมหารานี

เป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะเพื่อสักการะองค์ปู่วิมุตตยาลัยนาคราช
แล้วก็สารแม่พิมพ์ค่ะต้องบอกเลยว่าบรรยากาศในพิธีมันเต็มเปี่ยมไปด้วยมนต์ขลัง
แจ๊กกะลีนอย่าเพิ่งลำของอย่าเพิ่งเข้า
แถมยังมีพิธีเบิกฟ้าสืบชะตาบูชาดวงด้วยคุณผู้ชม
และงานนี้ค่ะพี่ฟ้าเขาไม่ได้ไปคนเดียวนะ ไปพร้อมกับสาวงาม top สิบ มิสแกรนด์อีกหลายคนด้วย
รับรองว่าความสวยงามมันอลังการงานตาแน่นอน
นิดนึงมาดูลีลานางรำคนนี้นิดนึงโชว์ลีลาอ่อนช้อยผมยาวสลวยมาเลย
มาในชุดนางรำแบบสีดำสลับกับสีทอง มันดูมีมนต์ขลังมันดูลึกลับไหมพี่แจ๊ค นะ นะ ประดับด้วย เครื่อง ทองเนี่ยเออเออมันเข้ากับวัด นะ เออเข้าสถานการณ์อืม
คือมือไม้เนี่ยการไร่รำของพี่ฟ้าบอกเลยว่าสวยงามสะกดใจสุดนะ
แล้วก็บรรยากาศในงานที่เธอรำอยู่หน้าประรำพิธีเนี่ย
งานเขาใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยจุดพลุนะเนี่ย
แถมด้านหลังมีการจุดผู้ด้วยคุณผู้ชมเพื่อความเสริมความปัง
มันจะได้ดังเหมือนพลุไปเลยไปดูบรรยากาศค่ะ โอสีสุธรนาคราชจำปาดนาคา ใหญ่พระบารมีเกริกไกร เกิดไกรสมนามไทย ทิพบดีนาคนาคีผู้ของเขาเจ้าราศีปฐม สะบัดไม้
สะบัดมือนะสวยอยากลำได้แบบนี้
ท่วงท่าการไล่รำอิงฟ้าโอ้ยสวยงามอ่อนช้อยจริง
ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีของเธอจริง
ปีทองเลย พี่แจ๊คเจอเธอบ่อยมากเลย
แล้วก็ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะด้วยความปังทั้งหมดทั้งมวลนั้น
พี่ฟ้าคนนี้คนสวยของเรานั้นดุดันไม่เกรงใจใคร
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่จ้ะ
ไปจอดเซอร์ไพรส์ไว้ถึงหน้าบ้านเลย
ทำเอาคุณแม่น้ำตาไหลพรากเลยคุณผู้ชม
ตามรูปเลยค่ะก็ขอปิดไม้ปิดมือไว้หน่อย

พี่ฟ้าบอกว่ารถคันเก่าที่แม่ใช้อยู่

จะต้องเปลี่ยนแล้วค่ะก็เลยเปลี่ยนใหม่ให้คุณแม่ไป

ค่ะหลังจากเสร็จเคลียร์งานเสร็จสับปุ๊บนะ

ทำไมอะแม่ ยังไง แวบ อุ้ย สามเก้าหนึ่งเลิศ ขอบคุณนะคะเจ้าของ แวบแวบ แวบแวบแวบแวบแวบแวบ นี่ไง
แอด support อิงฟ้านั่นก็คือแฟนคลับ ช่างแบบว่าใจดีให้ดูตัวเล็กด้วย
กอไก่รอเรือ สามเก้าหนึ่ง สี่กอไก่รอเรือ สามเก้าหนึ่ง สี่กอไก่รอเรือ เลิศ อ่าได้
เสียงเหมือนแบบรางวัลเลขนี้จะต้องออกแน่
ไม่อยากได้ฟังแบบว่าที่เขาแบบโฆษณารถอะเป็นแบบสามเก้าหนึ่งอะ
ดุดันไม่เกรงใจใคร สี่กอไก่รอเรือสามเก้า หนึ่ง ได้ อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ เก้า หนึ่งเอ อ เลิศเลิศโอ้โห เนี่ย

เนี่ยมันต้องมันต้องออกสักตัวหนึ่งอะ
ส่งท้ายปีเสือกันแบบดุดัน ดุดัน คุณผู้ชมสอง ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่อง
เทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทาง
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ